มาดูกันต่อนะคะเมื่อวานนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะคะ
ก็ดิฉันได้ไปงานศพคุณอาสะอาดนะคะ
ศิลปินแห่งชาติอีกท่านหนึ่งแล้วก็อีกงานหนึ่งนะคะ
ซึ่งหลายคนก็สนใจค่ะสำหรับงานของงานศพของคุณเซนติเมตรค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะคู่กรณีอย่างที่เห็นในภาพนะคะ
ก็คือสาววีออสคนที่ขับชนนี่แหละค่ะ
หลายคนยังอยากติดตามแหละความคืบหน้าเป็นยังไงนะคะ
นางสาววิจิตรานะคะปลูกบุญเรืองคู่กรณีนะคะ
ก็ได้เดินทางมาพร้อมกับพี่สาวก็มาเจอกับคุณแม่นี่แหละค่ะ
ตามภาพที่เห็นค่ะทั้งคู่ก็ได้โผล่กอดกันค่ะ
หลังจากนั้นก็เดินไปหาคุณพ่อนะคะ
ซึ่งอย่างที่เราได้ติดตามข่าวคุณพ่อก่อนหน้านี้
ก็ค่อนข้างจะไม่พอใจที่ไม่ยอมมาสักทีนะคะ
ผ่านไปจนสามวันพี่สาวก็ไปไหว้แล้วบอกว่า
จริงน้องเข้าโรงพยาบาลอยู่อยากจะมา

นะคะโดยจะมีคลิปเสียงด้วยนะคะ
ในช่วงที่คู่กรณีได้คุยกับคุณแม่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังกันเล็กน้อยเลยค่ะ ต้องขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆ แล้วต่อไปนี้ก็ คือครั้งนี้มันเป็นบทเรียนที่สำคัญของหนูเลย น้องก็มาแล้วเนาะก็ดีใจที่น้องได้ทำเนี่ยมาขอขมาพี่
มาอะไรเราคือทางพ่อทางแม่ก็ไม่ได้ติดใจเอาความน้องอยู่แล้วไง แต่แค่เห็นน้องมาวันนี้ก็ดีใจแล้วเนาะ

แล้วหนูก็ โล่งแล้วทีนี้
หนูก็ไม่มีอะไรติดค้างเนาะ

ใช่นะคะแล้วก็พี่สาวค่ะก็ได้ตั้งใจ

ครอบครัวนี้ไม่เรียกร้องค่าเสียหายอะไรเลย

ก็เลยให้เอาเงินเนี่ยทำบุญที่วัดรังศรีโสพลแทนนะคะ

สาวคนนี้ค่ะนางสาววิจิตราก็ได้เดินทาง
เคารพศพคุณโจ้นะคะสุภกิจก่อนแล้วนะคะ

ก็จะมีสวดศพต่ออีกสี่วันนะคะ
แล้วก็จะชาปนกิจศพนะคะ
คนบันเทิงโอ้โหอะไรกันทั้งวงการเลย
น้ำเสียงคุณแม่ที่ในการตอบคำถามพี่นักข่าว
รวมไปถึงการปลอบอารมณ์คู่กรณีเนี่ย
โอ้โหต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยค่อนข้างแบบให้อภัยแล้วนะ
แล้วก็จิตใจคุณแม่ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ
ก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวของคุณเซนติเมตรด้วยแล้ว